ส่วนอันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ยังอยู่บนท้องถนนนี่แหละ
แต่เหตุการณ์นี้นะบิ๊กไบท์เขาเห็นทางบีเอ็มเหมือนกับจะกินเลนเข้ามาใช่ไหม
พยายามหักพอบิ๊กไบท์หักไปชนกับรายเดอร์
เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตเลยค่ะ
คุณผู้ชมมันมืดนะเกือบเที่ยงคืนแล้วค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องบอกก่อนนะว่าทางฝั่งบิ๊กไบท์เขามาถูก
บีเอ็มน่ะเหมือนกับแบบเขาสวนไหม หักมาแบบนี้ค่ะ สวนเล่นมา
คือคันที่มาผิดเนี่ยก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู กับมอเตอร์ไซค์ของรายเดอร์
ใช่แล้วเหตุการณ์นี้ค่ะรายเดอร์ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนมา
นายประดิษฐ์แซ่วุ่นอายุ สามสิบเอ็ด ปีเนี่ยนะคะเขาตีคู่มากับ บี เอ็ม คันนี้
แล้วมุ่งหน้าไปตรงถนนตกใช่ไหมพอมาถึงจุดที่เจอกับบิ๊กไบท์
ไบท์เข้ามาตามทางปกติค่ะคือบิ๊กไบท์เขาตกใจสิ
หักหลบปั๊บก็เลยไปชนกับมอเตอร์ไซค์ของนายประดิษฐ์
ทำให้ทั้งคู่เสียชีวิตนะคะ
คือเหตุการณ์นี้สงสารทางบิ๊กไบท์นะ
เขาขับขี่มาเลนปกติถูกต้องตามกฎหมายนะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นถ้าเกิดดูจากกล้องวงจรปิด
ก็จะเที่ยงคืนแล้วช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งนี่แหละค่ะ
ตำรวจสนวัดพญาไกรก็ไปตรวจสอบอุบัติเหตุ
จุดตรงนี้อยู่ปากซอยเจริญกรุง แปดสิบ

ถนนตรงนั้นน้ำมันเป็นสี่เลนแล้วไม่ได้มีเกาะกลางขั้นด้วยค่ะ
ไปเจอร่างของรายเดอร์นายประดิษฐ์นอนหงายเสียชีวิต
ที่หน้ามีแผลใบหน้ายุบเลยนะ
เพราะว่าหน้าไปกระแทกพื้นเลย

ลักษณะคือคอหักผิดรูปเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นน่ะ

ไม่เจอเอกสารบัตรประชาชนใบขับขี่
ไม่มีเอกสารอะไรที่ระบุชื่อคนขี่นะคะ

ถนนเส้นนี้ มันไม่มีเกาะกลางขั้น
ดึกรถก็จะขี่สวนทางขี่ย้อนสอนกันแล้วก็มาเร็วด้วยไง

ฝั่งรายเดอร์นายประดิษฐ์เขาขี่มอเตอร์ไซค์
ส่วนทางฝั่งบิ๊กไบท์เขาขี่มาตามปกติเลย
แล้วไปชนกับรถของรายเดอร์
นี่แหละค่ะเลยทำให้เสียชีวิตสองศพนะคะ

ไปเจอกับแก๊ปพอดีพี่
นี่ค่ะทางตำรวจก็มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคุณผู้ชม

เพื่อที่จะมาแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปด้วย
แล้วทางฝั่งบิ๊กไบท์เองตำรวจก็จะต้องไปสืบหา

จะได้มาให้ข้อมูลด้วยนะคะ